ทางด้านเลขาธิการสมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยก็เปิดเผยนะคะ
ว่าฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับที่แข่งขันกันมาแล้ว
สี่สิบสี่ ครั้งในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ยังคงที่จะสามารถจัดการแข่งขันต่อไปได้ หลังจากสำนักพระราชวังให้ความเห็นว่า
พระองค์ทรงพระราชทานถ้วยรางวัลให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ
นายจีรัฐจันทเสนเลขาธิการสมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทย
และกรรมการบริหารพิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลสยาม เปิดเผยถึงกรณีการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ
ภายหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงพระราชทานถ้วยรางวัลฟุตบอลคิงส์คัพ
ให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอล เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เสด็จสวรรคต โดยตามจารีตประเพณีแล้วสมาคมกีฬาฟุตบอลสามารถจัดการแข่งขันต่อได้
เนื่องจากสำนักพระราชวังได้ให้ความเห็นว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานถ้วยรางวัลให้แล้ว
อยู่ที่สมาคมกีฬาฟุตบอล ว่าจะนำไปจัดการแข่งขันต่อไปอย่างไรให้สมพระเกียรติ นายจิรัฏฐ์ยังได้ยกตัวอย่าง
กรณีที่สมาคมกีฬาฟุตบอลเคยขอพระบรมราชานุญาตนำถ้วยรางวัลพระราชทานประเภทกมามอบให้กับทีมแชมป์ไทยลีกเมื่อต้นปีที่แล้ว
สำนักพระราชวังก็ได้ให้ความเห็นว่าสามารถนำไปจัดการได้ตามความเหมาะสมเช่นกันค่ะ
ถ้าตามจารีตประเพณีแล้วนะครับ ก็คงจัดต่อไปได้เลยนะครับ
เหมือนกับที่เมื่อเร็วๆนี้ทางสมาคมฟุตบอลได้นำความกราบบังคมทูลเกี่ยวกับเรื่องถ้วยพระราชทานกอเพื่อนำมาเป็นถ้วยรางวัลของฟุตบอลสูงสุดของประเทศเราคือฟุตบอลไทยลีกนะครับ
ซึ่งทางสำนักพระราชวังก็ให้ความเห็นมาว่า รัชกาลที่หกทรงพระราชทานให้แล้ว
ก็อยู่ที่สมาคมทำให้สมพระเกียรติจัดการแข่งขันได้ ส่วนเรื่องช่วงเวลาในการแข่งขัน
นายจิรัฏฐ์กล่าวเพิ่มเติมว่าตามประเพณีแล้ว สมาคมกีฬาฟุตบอลก็สามารถเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมในการจัดการแข่งขันได้เช่นเดิมค่ะ